คะเราส่งคุณชมพู่สรรพัฒน์ทีมข่าวของเรา
ตามความคืบหน้าให้หลังจากเกิดเหตุเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์
คือคุณแม่เนี่ยร้องผ่านสื่อบอกตามเรื่องให้หน่อย
ลูกชายชื่อว่าน้องเดียอายุสิบเก้าปีถูกรุมทำร้าย
จนบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายคือเสียชีวิต
ผู้ต้องหามอบตัวแล้วนะคะแต่เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพใหม่

ภาพใหม่เลยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพกันก่อน
แล้วเดี๋ยวเราจะตามความคืบหน้าทางคดีให้ภาพนี้ค่ะ

อันนี้คือมุมใหม่เลยนะคะที่ทีมข่าวของเราได้มา
ก็คือในวันเกิดเหตุสี่กุมภาพันธ์ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
เห็นรถจักรยานยนต์สองคันนี้ใช่ไหมคะ

ขี่ไปรับผู้ตายหลังออกจากบ้านไป
แล้วไปหน้าบ้านเพื่อนของผู้ตายมุ่งหน้าออกสุขาพิบาลห้า
โครงการชุมชนเคหะอเงิน

หลังเกิดเหตุที่ผู้ตายถูกทำร้ายอะค่ะ
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

อยู่ในบ้านที่ผู้ตายออกไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหานะคะ

เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีค่ะ
ผู้ชายเสื้อขาวคนในบ้านอะ
เป็นจุดที่อุ้มตัวขับรถ

เอาน้ำแข็งไปเก็บแล้วขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
สักพักก็จะมีคนขี่รถจักรยานยนต์กลับมาส่งผู้ตายเข้าบ้าน

ก็คืออยู่ในซอยสุขาพิบาลห้าซอยห้าสิบเจ็ด
นี่ค่ะก็นำน้ำแข็งไปประคบประถมพยาบาลนะคะ

ตอนนั้นคนเจ็บผู้ตายเขาบาดเจ็บสาหัสอยู่
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
มีทั้งเป็นภาพเคลื่อนไหวและภาพนิ่งนะคะ
ตั้งแต่ต้นซอยถนนสุขาพิบาลห้าค่ะ
ซอยห้าสิบเจ็ดนะคะตลอดเส้นทาง
ไปจนถึงบ้านของเพื่อนผู้ตายที่อยู่สุดซอย
คือจะเห็นรถจักรยานยนต์ที่มีคนขี่และมีคนซ้อน

ตอนนั้นเขาบาดเจ็บสาหัสหมดสติไม่มีสติเลยอะ ครับ

ประกบหน้าหลังเอาไว้บนรถจักรยานยนต์

ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกได้อย่างชัดเจนนะคะ
ทุ่มหกนาทีวันเกิดเหตุสี่กุมภาพันธ์

เราได้ภาพช่วงเวลาที่มันข้ามไปอีกวันหนึ่งแล้ว

วงจรปิดหน้าบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
จะเห็นมีรถตู้พยาบาล
นี่ค่ะ แล้ว

ก็เรายังได้ภาพวงจรปิด
มุมหน้าทางเข้าโครงการชุมชนเคหะอเงินด้วยนะฮะ
หน้าเคหาอเงินนี่ตอนที่ผู้ต้องหาไปรับผู้ตาย
นี่นะฮะ แล้วนั่งซ้อนท้ายขี่เข้ามาบนถนนทางเข้าเคหะอเงิน
ตอนที่ไปรับนะครับก่อนจะมุ่งหน้าไปยังสวนสาธารณะห้าแท่ง

นี่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะคุณ
เหตุการณ์เป็นยังไงค่อยไล่ไปกันแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะจากภาพเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะสามารถประติดประต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้นะคะ

คุณชมพู่สรรพัฒน์ก็ตามเรื่องให้ต่อเพราะว่าผู้ต้องหามอบตัว
สอนอคันนายาวห้าคนนะคะ ตำรวจก็เลยสอบปากคำ
คนแรกค่ะนายสิริมงคลสุมนอายุยี่สิบสองเขาเรียกกันว่า
ในกรในกรคือชื่อเล่นครับนายจิรวัตรนิพิษกุลอายุ
ยี่สิบห้าหรือนายยีน นายนัทพงศ์แสงอินอายุยี่สิบ
หรือในฟลุ๊ก นอกจากนี้ก็มีเยาวชนนะคะก็ต้องใช้
สิบแปดปี ในซีอายุสิบห้าปี คือจริงๆแล้ว
ต้องหามีหกแต่มอบตัวห้า คนที่ยังหนีอยู่คือนายจีรวัตรหรือนายยีน
ที่โตสุดเลยอะอายุยี่สิบห้า เป็นพี่ใหญ่สุดในแก๊งที่ก่อเหตุอะยังหนีอยู่นะคะ ครับ
มีญาติมีกลุ่มเพื่อนมีพี่น้องมีคนสนิทของผู้ต้องหา
เขาจะมาให้กำลังใจผู้ต้องหาอ๋อเหรอฮะนี่ค่ะ
เราก็ขอใช้เป็นนามสมมุตินะนางดาวนะคะ
เปิดเผยทั้งน้ำตาบอกไม่คิดเลยว่าเรื่องราวมันจะรุนแรงขนาดนี้
แม่อ้างว่าผู้ตายเคยพารุ่นพี่ตั้งห้าหกคนมารุมทำร้ายลูกชายแม่ก่อน

การซ่อมหมายถึงการรับน้องในพื้นที่เคหะอเงิน

ในเคหะอเงินมีการซ่อมกันด้วยเหรอคะคุณแม่บอกว่าเป็นการซ่อม
บอกตอนนั้นแม่ไม่ได้ติดใจนะที่แบบเอาพักพวกมารุมทำร้ายลูกแม่
ก็เห็นว่าก็เป็นคนรู้จักกันทั้งนั้น
แม่บอกว่าลูกแม่คงไม่ได้ตั้งใจจะไปฆ่าละมั้งก็เลยยอมรับผิดมามอบตัว
ถามว่าเชื่อเชื่อไหม
ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
ถามว่าเชื่อเชื่อไหมไม่ได้ไม่ไม่ได้เชื่อในสัญชาติยานของคนเป็นแม่
แต่แต่เด็กอะเพิ่งจะอายุแค่สิบห้า ฉันไม่ได้เชื่อหรอกว่าลูกฉันจะจะทำแบบอะไรที่มันมามาเลวร้ายแบบนั้นออกมาจากใจ
เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้เจตนาเพราะว่าเขาอะ เขาก็ช่วยนะ
เขาก็ช่วยนะตอนที่เนี่ยตอนที่แบบรู้สึกเหมือนเหมือนจะไม่โอเคแล้วอะเขาทุกคนก็พยายามที่จะช่วย
ไม่อยากจะแก้ตัวไม่อยากจะบอกอะไรทั้งนั้นเพราะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าลูกเราทำผิด
ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด ถึงได้พามามอบตัว แล้วก็ยอมรับยอมรับในคำตัดสิน
ไม่ว่าใครเขาจะพูดยังไงเพราะว่าลูกเราอะผิด
ส่วนคุณพ่อของในบีที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาในบีนามสมมุติอายุยังไม่สิบแปดดีเนี่ยค่ะ
คุณพ่อก็บอกว่าพ่อก็มั่นใจว่าลูกไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าใคร
ปมการตายในครั้งนี้มาจากเรื่องเงินแค่สามพัน
กลุ่มของลูกชายไปรับตัวผู้ตายมาที่จุดเกิดเหตุ
พ่อบอกว่าพ่อคุยกับลูกชายแล้ว
ลูกชายบอกว่าไม่เคยสั่งให้ใครไปรับตัวใคร
แต่บังเอิญเจอกันที่จุดเกิดเหตุ
บังเอิญเจอก็เลยเคลียร์กันเรื่องเงิน

ต่อยเสร็จผู้ตายก็โอนเงินให้กับลูกชายพ่อ

สาเหตุนี้ผมยังให้การไม่ได้ว่าอะไร

ลูกผมไม่ได้เป็นคนสั่งให้ไปตาม
ลูกบอกว่า มาเจอ น้องคนที่ตายเนี่ย
มาเจอกันก็มาคุยกันมาเคลียร์กัน
ทวงเงินกันก็มีปากเสียงกันของวัยรุ่น

ตัว น้องเดีย
ต่อยกันเสร็จ ก็เคลียร์จบ

ตอนสองทุ่ม โอนเสร็จ
แต่ในข่าวที่ไปลงอะ
กลายเป็นรวมว่า เป็นตัวต้นเหตุ
แต่มันเหมือนมีการจัดอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
พอเหมาะพอเจาะให้มาเจอเป๊ะมันไม่ใช่
เพราะผมรู้เลี้ยงลูกมามันไม่ได้มีใจคอโหดร้าย
ก็นี่ค่ะแม่พ่อของผู้ต้องหาออกมาชี้แจงแทนหมดเลย
ด้วยความที่ผู้ต้องหาเป็นเยาวชน
แม่ของในเอนามสมมุติอายุสิบหกปีที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาเหมือนกัน
แม่ก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุลูกแม่กลับเข้าบ้านสองทุ่ม
ก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวอะไรให้แม่ฟังเลยว่าไปทำอะไรกับใครมา
ปกติลูกแม่ไม่ได้มีนิสัยรุนแรงนะชอบกอดแม่ชอบอ้อนแม่
ไม่เคยทำร้ายใครเลยด้วยซ้ำ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ลูกชายแม่มีเรื่องทะเลาะวิวาส
เชื่อมั่นในตัวลูกชายว่าไม่ได้คิดจะไปอุ้มฆ่าใครแน่นอน
กอดมาอ้อนแม่แค่นั้นเสียใจกับเขานะจริงๆนะเสียใจกับเขาอยู่ลูกใครใครก็รัก ก็เหมือนกับเราขนาดลูกเราโดนจับเรายังรู้สึกเสียใจใช่ไหมลูกเรานี่เราก็ยังรู้สึกเสียใจของเขาอะตายอะ
เขาเลี้ยงของเขามาเขารักของเขาอะ
คือไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงนะหัวอกแม่นะ

แค่นี่รู้ว่าลูกเป็นอย่างนี้ยังแบบรับไม่ได้อะ
รู้สึกเสียใจกับเขา เสียใจมากจริง
อยากขอโทษ อยากขอโทษเขา
ในสิ่งที่ลูกทำไปมันรู้เท่าไม่ถึงการ
แต่คนเราบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการแล้วทำทำไม
อยากบอกแค่นี้คือเด็กมันยังไม่คิดอะไรเลย

กับญาติของผู้ต้องหาที่ชื่อว่าในฟลุ๊ก
ฟลุ๊กนี่อายุยี่สิบเอ็ดแล้วไม่ได้เป็นเยาวชนแล้ว

พี่สาวของในฟลุ๊กบอกว่า
ก็ผู้ตายนั่นแหละชอบหาเรื่องเข้ามาในกลุ่ม

เขาโยนไปที่ผู้ตายว่าชอบหาเรื่องเข้ามาในกลุ่ม

ก็ยอมรับแหละว่าน้องผิด
แต่ถ้าเพื่อนผู้ตายที่เห็นเหตุการณ์

แค่ว่าหนูรู้สึกว่าข่าวที่มันออกไป
ข่าวที่มันออกไปมันเกินไป
น้องหนูมันไม่ได้ไปถึงขั้นอุ้มฆ่าเขา
ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องกันมาก่อน
มันก็แค่ไปถึงหน้าบ้านไป
ไปหน้าบ้านแล้วก็ไปบอกให้เขาออกมา
และ ข่าวบอกว่าน้องเอาปืนไปขู่ถึงหน้าบ้าน

มันไม่ใช่แค่ คนคนที่ตาย
สรุปก็คือก็โทษคนอื่นหมดเลย
ใช่ค่ะก็ออกมาพยายามจะชี้แจงว่า
ลูกผมไม่ได้ทำลูกฉันไม่ได้ตั้งใจ
น้องฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยให้ตาย

คุยกับในบาสนามสมมุติเป็นเพื่อนสนิท

บาทบอกว่ากลุ่มของพวกเขาเนี่ย
รุมทำร้ายในเดียจริงเขา ยอมรับอืม

วันเกิดเหตุเนี่ยรุ่นพี่บางคนที่อยู่ในเหตุการณ์
คอยห้ามไม่ให้ทำร้าย
แล้วก็ให้พาเนี่ยในเดียไปส่ง

เขาก็พาในเดียไปนอนไว้บนฟูก
ปมปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบาดหมางอะไรกันเลย
ไม่ใช่เรื่องยาเสพติดไม่ใช่เรื่องการพนัน
รู้แค่ว่าเรื่องเงินที่ผู้ตายมีปัญหากับในบีผู้ต้องหาวัยสิบแปด

ส่วนบรรยากาศการสอบปากคำผู้ต้องหาห้าคนวันนี้เนี่ยนะคะ
ญาติผีน้องก็ซื้อข่าวซื้อน้ำมาเยี่ยมผู้ต้องหากันตั้งแต่เที่ยงค่ะ
ทีนี้พอสักเที่ยงครึ่งก็นำตัวผู้ต้องหาออกจากห้องสืบสวนสอบสวน
ขึ้นรถคุมขังไปฝากขังที่ศาลมินบุรี
ผู้ต้องหาเขาก็พูดกันสั้นว่าขอโทษขอโทษนะคะก่อนที่จะขึ้นรถไป
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพจังหวะนี้เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
แม่ของในเอนามสมมุติวัยสิบหกปีที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
แม่เนี่ยนะคะจับมือในเอลูกชายผ่านหน้าต่างรถคุมขังแบบนี้ ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็พูดกับลูกเลยว่าจำแม่นะจำแม่ไว้นะลูกแม่เป็นคนดีนะ
หนูไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมลูกหนูพูดความจริงนะ

ในเอวัยสิบหกก็ซึมโบกมือลาผ่านรถควบคุมตัว
คือเท่าที่ฟังเนี่ยนะ ผมว่าถ้าเกิดว่าอาจจะโทษว่าลูกฉันไม่ได้ทำแบบนั้นแบบนี้
ลูกฉันทำก็ทำไม่ถึงตายคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นไม่พาไปหาหมออย่างนี้
ผมว่าถ้าจะโทษใครเนี่ยบางทีคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองนะ
ถ้าจะโทษมันก็ต้องโทษตั้งแต่จุดเริ่มต้นใช่ไหม
ทำไมไปจับกลุ่มกันกินเหล้ามั่วสุมกัน มีเรื่องมีราวถึงขั้นต่อยกันอะไรกัน
วันนี้มันอาจจะมาไม่ถึงก็ได้ จนต้องมีคนตายไปคนหนึ่ง
ท่านผู้ชมฮะ เราไปที่เคหะชุมชนอเงินเนี่ย อันนี้คือทางฝั่งของผู้ต้องหาใช่ไหม
ค่ะอ่าเดี๋ยวท่านจะได้ฟังทางฝั่งของคนที่เขาสูญเสีย คนที่เขาต้องเสียลูกชายนะ
แต่ตรงนี้คือเคหะชุมชนอเงินจุดเกิดเหตุนี่ฮะเขาเรียกกันว่าสวนสาธารณะห้าแท่ง ค่ะ
โครงการของการเคหะชุมชนอเงินเขตสายไหมกรุงเทพเนี่ยมีอาคารที่พักอยู่ ยี่สิบเก้า อาคารนะฮะ
นี่แล้วเห็นเนี่ยแท่งเนี่ยเขาเลยเรียกสวน สาธารณะ ห้าแท่ง มันมีแท่งปูนอยู่ห้า แท่ง อืม
จุดที่เดียถูกทำร้ายร่างกายก่อนจะเสียชีวิต หกคนเนี่ยเข้ามารุมทำร้ายนะฮะ
สวนสาธารณะอยู่ด้านหลังโครงการนะครับหกหรือห้านี่แหละใช่ไหม
คนที่ก่อเหตุค่ะแต่ว่ามอบตัวห้าคนอีกคนนึงหนีอยู่
ยังหนีอยู่นะฮะเหลืออีกคนนึงนะครับ
ตรงนี้เราได้คุยกับหนึ่งในผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนนั้นเขานั่งดื่มเบียร์อยู่แถวนั้นพอดี
นี่ฮะบอกกับคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ก่อนที่ผู้ต้องหาจะรับเดียมาที่นี่คือความจริงเนี่ยมันมีผู้หญิงตบตีกันอยู่ด้วยนะ
ผู้หญิงกับผู้หญิงจากนั้นพอคู่นี้เลิกไปนะ
ก็เป็นกลุ่มของผู้ต้องหาที่พาเดียมาแล้วก็เนี่ยฮะเขาก็ลุมทำร้ายกัน
คือลุงแกบอกว่าแกก็พยายามห้ามนะตอนนั้นแต่มันไม่เป็นผลเลยนะครับ

เราไปที่วัดพระร่วงประสิทธิ์อยู่ที่แขวงอเงินเขตสายไหมกรุงเทพนะครับ
วัดที่ตั้งศพของเดียนะ พ่อ
แม่ญาติญาติก็แน่นอนว่าโศกเศร้าเสียใจนะครับ
แม่ของเดียนะครับ บอกกับคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าทางฝั่งของพ่อแม่ผู้ต้องหา ที่ล้วนแต่บอกว่าลูกของตัวเองไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาจะฆ่าให้ตาย
แม่อยากย้อนถามกลับไปเหมือนกันว่า ถ้าเป็นลูก ของฝั่งนู้น เขาตายบ้าง จะว่ายังไง
แม่ของเดียเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคือการวางแผนไง ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าไอ้คนนั้นทำนิดเดียวไอ้คนนี้ไม่พาไปหาหมอ
แต่นั่นคือการวางแผนมาพาลูกแม่ไปแล้วมีการรุมทำร้าย
มีคนเห็นว่าผู้ต้องหามีทั้งมีดทั้งไม้มาก่อเหตุ
สุดท้ายนะครับแม่ของเดีย ร้องไห้ บอกกับผู้สื่อข่าวของเราคุณชมพู่สรันพัฒน์
บอกว่าอยากฝากไปถึงลูกชายฝากถึงเดียลูกชายของแม่ ว่าแม่ขอโทษ ที่เลี้ยงดูลูกไม่ดีพอ ทำให้ลูกต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ซึ่งแม่สัญญาว่าจะเอาคนผิดเข้าคุกให้ได้
ไม่เจตนาฆ่าให้ตายถ้าเป็นลูกของฝั่งตรงข้ามมั้งอะถ้าแม่พูดอย่างเงี้ยแล้วฝั่งนู้นเขาจะคิดยังไงอะ เอาซะตายขนาดนี้หัวยุบขนาดนี้ บอกไม่ตั้งใจ โอ้โห ใจคนหรือใจหมา
ตรงแม่พูดจริงๆเลย ถ้าเป็นเป็นลูกฝั่งนู้นเขาพูดอย่างนี้ อยากรู้จังเลยว่าพ่อแม่เขาจะพูดกับเรายังไงเขาจะเสียใจไหม
สักวันหนึ่งคุณก็ตายเหมือนลูกฉันบอกตรง
แม่ขอโทษที่แม่เลี้ยงดูหนูไม่ดีพอปล่อยให้หนูไปคบกับพวกไม่ดี
แต่แม่จะทำให้ถึงที่สุด แม่จะเอามันเข้าคุกให้ได้

กฎหมายเขามีขื่อมีแปร ไม่ใช่กรงเอาไว้ขังสุนัข คนเอาไว้ขัง
การนานเลยสำหรับพวกมัน เวรกรรมมันต้องมีจริง นี่คุณแม่นะฮะคุณแม่ของลูกชายที่เสียชีวิตนะฮะ ใช่ค่ะต้องฟังหัวอกคนเป็นแม่ที่เป็นผู้สูญเสียลูกชายวัยสิบเก้าปีไปเพราะว่าถูกรุมทำร้าย กลายเป็นว่าแม่คนที่เสียชีวิต ออกมาบอกกับเราบอกถ้าจะโทษแม่ก็โทษตัวเอง
ด้วยแม่ขอโทษที่เลี้ยงลูกไม่ดีพอ แต่ฝั่งของแม่ของคนที่เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุไปลุมเขาไปทำร้ายเขาจนตายเนี่ย เออผมก็อยากได้ยินเหมือนกันว่าเออเขาจะรู้สึกโทษตัวเองบ้างหรือเปล่า ยังเหลือ
คนนึงนะคะที่ยังไม่ถูกควบคุมตัวนะคะนายจิรวัตรพินิจกุลหรือนายยีน
อายุยี่สิบห้าปีเป็นคนที่อายุเยอะที่สุดในกลุ่มด้วยซ้ำค่ะ
ออกมามอบตัวซะดีกว่าเนาะ ทุกผู้ชมครับที่ ค่ะ